คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่

แต่ว่าล่าสุดกลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งหนึ่งในซีรีส์ยอดฮิตนะคะ
แถมแววมาว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม

โดยหนุ่มก้าวยอมรับว่าแรกก็มีกังวลนะคะแม้จะเคยร่วมงานกับสาวพลอยมาแล้วแต่สำหรับตัวเอง
เราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
เพราะว่ามันจะได้แบบทีเดียวผ่านอะไรอย่างนี้
คืออาจจะไม่ได้เจอนานแต่ว่า

เขาก็ช่วยทำให้เราแบบรู้สึกสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
เรื่องของฝีไม้ลายมือทางการแสดงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง

ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่าอายุของพลอยกับก้าวเนี่ย
ห่างกันด้วยในเรื่องกลายเป็นว่า

ความรักจะจบลงยังไงนะคะ